ปฐุมธานีนี่ก็เรื่องของเพื่อนบ้านเหมือนกันนะฮะบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้คลุมคลั่งอะไรมานะครับถือปืนเข้าไปแล้วไปจ่อนะฮะ
จ่อจะยิงลูกชายเจ้าของร้านยางที่อยู่ข้างบ้าน
พอเขาตามไปตรวจสอบที่บ้านตอนที่ตำรวจมาเนี่ยนะฮะไปเจอปืนเจอกระสุนอีกเพียบเลยนะ

ผู้ชายคนนี้เสื้อขาวเดินถือปืนเข้ามานี่ฮะ
เขากำลังทำการทำงานกันอยู่นะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แล้วก็เอาไปจ่อคอเขาเลยนะไปล็อกคอแล้วไปจ่อ
จะยิงเขานี่นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเป็นร้านขายแม็กซ์
แล้วก็ยางรถยนต์นะครับริมถนนเรียบคลองสาม
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหฮะ
ชื่อนายชาตรีบุญเพชรอายุสามสิบเก้าปีนะครับ เอาปืนมาแล้วก็ล็อกคอทำท่าจอเนี่ย
จ่อแบบเหมือนจะยิงนายพงศักดิ์รุ่งสว่างอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกชายเจ้าของร้าน ตอนนั้นเขาอยู่ตรงจุดที่เป็นที่ล้างมือนะครับ
คือไม่ใช่ว่าไม่ยิงนะ ยิงแล้วด้วยนะฮะ ค่ะ
แต่ปืนมันด้านนะฮะยิงไม่ออกนะฮะเลยเกิดการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้น
ปืนก็ตกนี่เห็นไหมคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็วิ่งหนีกัน
คนละทิศคนละทาง นะฮะ นี่แล้วคนก่อเหตุก็ไปเอาปืนมาอีกนี่ฮะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยออกมาดูนะครับคุณเพชรชัยวัดอายุสี่สิบแปดปี
นะก็เห็นนายชาตรีเนี่ยหยิบปืนมาแล้วพยายามสไลด์ปืน
พยายามขึ้นลำ คือยังพยายามจะยิงอีกนะฮะสุดท้ายยังไงก็ยิงไม่ได้ครับ
นายชาตรีก็เดินกลับเข้าไปในบ้านแล้วนะฮะซึ่งอยู่ด้านในเข้าไป
ส่วนคนก่อเหตุนี่ฮะทางเจ้าของร้านเขาก็พยายามจะพูดคุยให้สงบสติอารมณ์
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนนะครับ ไม่นานนักนายชาตรีที่มาก่อเหตุก็อารมณ์เย็นลง
แต่ยังพูดจาวกวนพูดจาไม่รู้เรื่อง นะบอกแต่ไม่รู้ไม่รู้อะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็เอาปืนไปซ่อนไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ ทางเจ้าของร้านยางก็เลยไปหยิบปืนมา
แล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาคุมตัวไปนะครับตำรวจสพคลองหลวงนะฮะ
คาดว่าน่าจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วฮะแล้วก็มาก่อเหตุ
ตำรวจไปคุมตัวนายชาตรีนะฮะ แล้วก็ นำตัวไปค้นบ้านพัก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับร้านยางนี่แหละนี่นะฮะเจอปืน
สองกระบอก เจอเครื่องกระสุนปืนหลายขนาดรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบกว่านัด
ไม่รวมมีดนะ นี่อะไรจะซ่องสุมอะไรไว้ขนาดนี้
นี่นะฮะนำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับ
เพื่อหาสารเสพติด ไม่พบเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างอื่นเพิ่มเติม
มีอาการแบบไหนอะไรยังไงถึงไปคลั่งเอาปืนไปจะจ่อยิงเขา
ยิงแล้วกระสุนไม่ออกแบบนี้เนี่ยนะฮะเบื้องต้นแจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เรื่องเครื่องกระสุนปืนด้วยเรื่องการพาอาวุธปืน
นี่ไปก่อเหตุแบบนี้นะครับและข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็น
นี่ความจริงเขาแจ้งเรื่องพยายามฆ่าอะไรพวกนี้ได้ไหมเนี่ย
คือถ้าเกิดยิงจริงนะใช่ไหมแล้วกระสุนไม่ออกอะ โอ้โหน่ากลัว ค่ะ